แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดี สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะคะใช่ค่ะวันนี้ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ
อย่างที่พี่แจ๊คบอกไปนะคะว่าวันนี้ยังอยู่กับเราสองสาว
แจ๊กกะรีนแล้วก็เชอรี่อยู่กับเราในวันสงกรานเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้
และแน่นอนว่าวันนี้สิ้นสุดการโหวตแล้วนะคะพี่แจ๊
ผ่านหน้าจอมาค่ะเราถามนะคะแฟนบันเทิงไทยรัฐมาห้าวันเต็มด้วยกันนะคะ

และวันนี้ค่ะผลโหวตนะคะก็สรุปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ

ใช่สรุปว่า อันนี้นะคะก็คือแฟนคลับหนาแน่นมากนะคะ
อันดับห้าก่อนไหม ใช่นะคะอันดับห้าค่ะ
แก่คุณรอนเอเอฟค่ะติดโผล่มาพร้อมกับทัพผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ที่แฟนอยากเล่นน้ำสงกรานด้วยนะคะ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่จุดแปดหนึ่ง นั่นเองนะคะ
พี่ภาคภูมิพี่มิ้วก็ติดมาด้วยค่ะ
มาดูอันดับที่สี่กันบ้างค่ะเป็นของนางเอกสุดฮอตเปรี้ยงที่สุดในยุคนี้
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากแม่หญิงกระเกดเกด

อยากจะป่าแป้งแฟนบอกอยากจะสาดน้ำด้วยนะ
จำนวน แปดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขยับมาที่อันดับสามแน่นอนค่ะยุคนี้เป็นยุคของท่านค่ะ
ลุงตู่นะคะนายกนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
มากถึง สิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
เขาบอกว่าอะไรนะกระแสลุงกำลังมา
อันนี้ลุงก็ยังไม่ไปสักทีเพราะว่าลุงกำลังมา

สองค่ะเป็นพระเอกคิวทองดังสุดเช่นกันพี่หมื่นโป๊ปของเรานะคะ
แฟนฟินทะลุจออยากจะเล่นน้ำสงกรานด้วยจำนวน สิบห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และแน่นอนอันดับหนึ่งได้แก่
ตันตันตันตันตันตันตัน มันก็คือเราเนี่ยคุณผู้ชมที่โหวตมาก็พวกเรานี่แหละ

ไม่ใช่คืออย่างนี้เราถามแฟนบันเทิงไทยรัฐเขาก็เอาใจเรานะคะ
นะคะก็เป็นแม่นาคกับแก้วหน้าม้า

รวมไปถึงพิธีกรท่านอื่นนะคะน้องพลอยนะคะน้องขวัญรวม